สำหรับอักษรย่อพอพอนะคะคู่รักดาราไฮโซที่เลิกรากันไปแบบสายฟ้าแลบนะคะ
เขาเมาส์กันเยอะเลยนะคะแล้วก็หวยมาออกอยู่ที่นี่
พีชพัชระกับแพทิเซียกูธนั่นเองนะคะ
นี่บอกเลยชาวเน็ตทำการบ้านกันดีดีสืบค้นกันมาอย่างที่บอกไป
แล้วพอโดนแบบนี้ฝ่ายหญิงโดนถล่มเละเลย
ทั้งที่ยังไม่ทันรู้ความจริงนะคะ
ล่าสุดไปเจอน้องพีชมานะมาร่วมงานเมื่อคืนนี้
เปิดใจเป็นครั้งแรกเลยจะเลิกจริงไม่จริงไปฟังพีชพัชรา

ก็ดีครับก็แฮปปี้ดีครับ
ผมก็ซวยเหมือนกันฮะเขาหน่อยฮะเขาคือพี่ใครโดนด่า
มันเริ่มก้าวข้ามความเป็นแบบมนุษย์มันก้าวข้าม
นะคะเจเจต้าเหนิงนอกจากจะเป็นคู่รักวัยรุ่นไฮโซแล้วทั้งคู่ก็มีข่าว

แล้วก็คำโวยพรหวานอยู่เลยค่ะ

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้คุยกัน
เพราะว่าเพราะว่าผมถ่ายละครแล้วเขาก็ทำงานด้วยอะไรอย่างนี้

เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นใครหรือว่าเป็นเราอะไรอย่างนี้

พอวันเกิดเขาปุ๊บเราก็เลยแบบพยายามนั่งหารูป

แคปชั่นนี้คิดนานไหมคะเจเจแบบ ไม่ไม่

ให้เป็นกระเป๋าตังค์กับต่างหูครับ
ผมคิดว่ามันสวยดีก็เลยแบบน่าจะเหมาะกับเขาอะไรอย่างนี้
เอาจริงอันนี้ดิฉันยืนยันการันตีอีกเสียงหนึ่ง

กุ้งกิ้งของต้าเหนิงแล้วก็เจเจ

ใช่แล้วก็ยิ่งหวานกันต่อไปนะคะ

เพราะว่าเลือดข้นคนจางก็คว้าไปหกรางวัลแน่
ส่วนไทยรัฐทีวีของเราไม่ได้น้อยหน้านะคะ